พาไปร่วมพิธีส่งน้ำเทวาลัยตามแบบฉบับชาวนครพนมค่ะ
จากผู้ใช้ติ๊กต๊อกที่ชื่อว่าคุณศิรภพหนึ่งเก้าแปดห้านี่แหละค่ะ
ได้นำคลิปพิธีกรรมการส่งน้ำเทวาลัยโบราณอัพขึ้นไปในติ๊กต๊อก
เราเห็นว่าน่าสนใจนะคะจึงนำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันต่อ
พิธีการนี้นะคะจัดขึ้นที่วัดหัวดอนอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ
เป็นการส่งน้ำศิวลึงของญาติโยมที่เลื่อมใสสัทธาในเทวาลัยแห่งนี้นะคะ
โอ้นี่ไง ว่ากันว่าที่แห่งนี้เนี่ย
เมื่อก่อนนะเป็นศาสนสถานของพรามเมื่อเกือบสามร้อยปีค่ะ
ก็คือทางชาวบ้านเนี่ยอบพยพมาตั้งถิ่นฐานโดยรอบ
แล้วก็มองเห็นแท่งหินโบราณเนี่ยก็เลยนำไปเก็บไว้ใต้อุโบสถวัดนะคะ
เนื่องจากว่ามันหักพังเสียหายต่อมาทางวัดเนี่ย
ก็เลยจำลองแท่งหินขึ้นมาใหม่ให้เป็นสัญลักษณ์
ให้เป็นที่รับรู้กันว่าตรงนี้เนี่ยเคยมีแท่งหินโบราณมาก่อนนะคะ
เหมือนเป็นอนุสรสถานในลักษณะแบบนั้นส่วนผู้คนที่เลื่อมสายศรัทธาในองค์ศิวลึง
หรือว่านับถือศาสนาพรามเนี่ยนะคะก็จะเข้ามาแวะเวียนกราบสักการะขอพร
แล้วก็ร่ำลือกันว่าหลายคนประสบความสำเร็จมาแล้วด้วย แบบนี้ก็ดีอะดิ
ทีนี้เขาก็เลยต้องทำพิธีส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
โดยทางวัดหัวดอนเนี่ยก็จะให้พรามมาทำพิธีส่งน้ำให้ทุกวันอาทิตย์
สำหรับใครที่เริ่มใส่ศรัทธามีความสนใจ
อยากจะไปดูอยากจะไปเห็นกับตาเนี่ยก็สามารถไปร่วมเป็นพิธีกรรมนี้ได้นะ
ก็ขอบคุณผู้ใช้งานติ๊กต๊อกท่านนี้อีกครั้งหนึ่ง
คุณศิรพบหนึ่งเก้าแปดห้ากับอีกหนึ่งพิธีกรรมที่น่าสนใจ
ก็เป็นอีกครั้งที่เราพูดถึงเรื่องของที่จังหวัดนครพนม